ส่วนเรื่องราวของทีมชาติชุดใหญ่นะครับเรามีการเรียกตัวมาฝึกซ้อมสำหรับชุด
อาเซียนคลับซึ่งก็ขาดนักเตะจากทางเชียงรายแล้วก็บุรีรำที่โปรแกรมในการเล่นฟุตบอลถ้วย
จะตามมาสมทบทีหลังซึ่งการประเมินของสมาคมนะครับ
ที่จะมองผลงานของมิรวรรณรายวัชนั้นก็คงพุ่งเป้าไปที่
นคัพมากกว่าอาเซียนคลับครับ การเรียกเก็บตัวนะครับนักเตะทีมชาติเมื่อวานที่ไปรายงานตัวครับ
ก่อนจะลุยโทรเมนต์ในศึกอาเซียนคลับวันที่เก้าพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคม
ผู้เล่นจากบุรีรำแล้วก็เชียงรายก็ตามไปสมทบทีหลังนะครับ
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็บอกนะครับว่าสมาคมเนี่ยพร้อมจะดูแลให้นักเตะนะครับ
ได้รับความสะดวกอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในเกมเยือน
และหากสามารถที่จะคว้าแชมป์มาครองได้
สมาคมจะมีรางวัลให้ไม่น้อยกว่าที่เคยคว้าแชมป์ได้เมื่อปี สองพันสิบหก ครับ
บิ๊กออสยังกล่าวอีกนะครับว่าการประเมินผลงานของทางมิรวรรณรายวัช
ส่วนอาเซียนคัพนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการประเมินเท่านั้นนะครับ เป็นไปตามข้อตกลงครับ ซูซูกิครับไม่เครื่องไม่ใช่เครื่องชี้วัด การประเมินผลงานโค้ชครับ เฮดโค้ช จะต้องทำผลงาน ในเอเชียนคัพ ให้ดีกว่าอดีตที่เคยผ่านมานะครับ
ส่วนในซูซูกิครับแน่นอนมันเป็นความคาดหวัง
แล้วก็โค้ชเขาเป็นมืออาชีพเขาก็รู้ดีว่าเขาควรจะทำอย่างไร
แต่ผลงานที่สำคัญที่เราเป็นข้อตกลงคือ

เพราะว่าทีมชาติไทยยังไม่เคยเข้าถึงรอบสิบหกทีมสุดท้าย

ขณะที่ทางมิรวรรณรายวัชนะครับกุญสือทีมชาติก็บอกว่า
เพื่อไม่ให้พลาดในรายละเอียดต่าง

จะทำให้นักเตะไทยเนี่ยครบเครื่องทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับครับ
เรียกมาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคนนะครับ
จะพิจารณาอย่างที่ทราบกันนะครับ
ความสามารถแล้วก็การฝึกซ้อม
ก่อนจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคน
ภายในวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
โดยทีมชุดนี้ครับจะเก็บตัวโดยไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง
ถึงเกมนัดแรกนะครับในวันที่เก้าพฤศจิกายนครับ
โปรแกรมของทีมชาติไทยในอาเซียนคลับจะเล่นในบ้านสามเกม
หลังจากที่ตีมอลเลสเต้นะครับขอสลับให้ไทยเป็นเจ้าบ้านแทนก็ถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับ
โปรแกรมมีดังนี้ครับเก้าพฤศจิกายนนะครับจากที่ไปเยือนเราจะกลับมาได้เล่นในบ้านเจอกับตีมอร์นะครับ
แล้วก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนเล่นในบ้านต่อเนื่องเจอกับอินโดนีเซีย
พฤศจิกายนเจอกับฟิลิปปินส์ในการออกไปเยือน
แล้วก็ยี่สิบห้าพฤศจิกายนจะพบกับสิงคโปร์ในการกลับมาเล่นในบ้านครับ